ร้องไห้ร้องห่มนะครับขอให้หยุดการรื้อถอนเพราะว่าทำให้ร้านของพวกเขานั้นต้องเสียหายไปแล้วก็

ขณะที่อธิบดีกรมที่ดินบอกว่า
การขาดแคลนช่างรังวัดทั่วประเทศ
ส่งผลให้การตรวจสอบล่าช้าครับ
ความคืบหน้าล่าสุดกรณีที่กำลังคณะเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองกว่าหกร้อยห้าสิบนายนะครับ
มีการสนที่กำลังกันเข้าไปมรื้อถอน
เป็นรายแรกตั้งแต่เมื่อวานนี้
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปมรื้อถอน

ทำลายอาคารร้านที่ชื่อว่าร้านสารฝันรีสอร์ท
เป็นร้านจำหน่ายสินค้าของนายทศพลโรธนากรอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
ซึ่งเปิดเป็นรีสอร์ทมีบ้านพักอยู่ สิบหก หลังร้านค้าหนึ่งหลัง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังถึงสองร้อยนายเพื่อยืนกัน
ไม่ให้มวลชนเข้าไปขัดขวางครับ
ใช้รถแบ็คโฮลเข้าไปทุบทำลายอาคารปูนซึ่งเปิดเป็นร้านจำหน่ายสินค้า
โดยเจ้าของยืนร่ำไห้นะครับแล้วก็ยืนถือพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แนบไว้กับอกพร้อมบอกว่าร่วมกันกับสามพี่น้องในครอบครัว
ออกเงินไปลงทุนสร้างกิจการในที่ดินราวสองไร่
รวมไปถึงการไปกู้ยืมเงินนะครับก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนหลายล้านบาท
ซึ่งยังไม่ได้เงินคืนทุนมาและก็เสียใจมากที่ถูกไปทุบทำลาย
เพราะทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตตามที่ภาครัฐมีการส่งเสริมเอาไว้ครับ
ผมอยากบอกว่าผมเสียใจมากนะครับ วันนี้ที่บ้านผมพัง
ถ้ามีคนไปทุบบ้านท่านแล้วท่านจะรู้สึกยังไงครับ

แต่สองห้าสี่สองแล้วนะครับ เราเริ่มตั้งแต่กลาง
ต็นท์คนละยี่สิบบาทห้าสิบบาทมา ก็
ทยอยทำทีเล็กทีน้อยมาครับ ถ้าไม่มีหน่วยงานที่ไหนเขามาสนับสนุนเราเราไม่กล้าทำหรอก
ใช่ไหมเขามาบอกว่าให้เราอะบริการนักท่องเที่ยวดีๆให้สร้างห้องน้ำ ทำบ้านให้แข็งแรง
ข็งแรง ให้เราทำนู่นทำนี่ให้บริการท่องเที่ยวให้
ขณะเดียวกันก็มีผู้ประกอบการบางรายเริ่มทยอยมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างกันเองแล้วนะครับ
แล้วก็อาคารปูนร้านค้าหนึ่งแห่งพร้อมระบุว่าสาเหตุที่มรื้อกันเอง
เพราะว่าจะได้ไม่เกิดความเสียหายเพราะต้องการนำวัสดุนั้นไปใช้ต่อที่อื่นนะครับ
ขณะนี้เป็นห่วงเรื่องของการขาดแคลนช่างรังวัด
ประเทศแม้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะให้ความเห็นชอบในการเพิ่มอัตราเกือบสี่ร้อยตำแหน่ง
แต่ว่าหลายพื้นที่กลับไม่มีใครสมัครสอบรับราชการในตำแหน่งนี้ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประสบปัญหาผู้สมัครน้อยกว่าอัตราที่เปิดรับ
ทำให้ขาดแคลนสูงถึงสามร้อยตำแหน่งทีเดียว
นอกจากนี้ก็ยังคงเป็นห่วงใยเรื่องของปริมาณงานค้างแล้วก็งานที่เกิดใหม่มีสัดส่วนเท่ากับงานค้างรวม
ทั้งที่มีเรื่องร้องเรียนมาจากประชาชนเกือบร้อยละเก้าสิบ
ถึงความ ล่าช้าใน การ รังวัดอีกด้วยนะครับจึงมอบหมายให้ผู้ตรวจ กรม ที่ดิน รองอธิบดีและที่ปรึกษา อันนี้ผมขอ พูด อะผมอยากพูดความจริงอะว่าคุณมีหน้าที่ดูแลคุณมีอำนาจแต่คุณ ใช้อำนาจ
ลงไปตรวจงานเพื่อไปฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ที่ดินที่มีงานค้างอยู่ ห้าสิบ รายขึ้นไปทั่วประเทศ
โดยต้นเดือนกันยายนนี้จะเริ่มลงพื้นที่ตามแผนงานก่อนนะครับ
โดยขอให้เจ้าหน้าที่ร่วมมือในการแก้ปัญหาด้วยความตั้งใจ
อย่าให้อธิบดีคนนี้ปลดเกษียณด้วยคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยช่างรังวัดอีกเลยนะครับ
เพราะขณะนี้ได้มีการตั้งกรรมการสอบไปแล้วหนึ่งร้อยคน
หลังพบว่ามีการทำรายการเท็จแล้วก็มีงานค้างจำนวนมากครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับขณะเจ้าที่ทำไปลงพื้นที่ไปทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งร้านค้าก็มีชาวเขาเผ่ามงออกมายืนรวมตัวกันคัดค้านการทำงานของเจ้าหน้าที่
รวมทั้งมีการข้อยื่นข้อเสนอเพื่อให้นำไปปฏิบัติด้วยนะครับ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณกำธรโจมจตุรงค์นะครับเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาครับคุณกำธรสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณทัศนัยครับ
ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ในช่วงบ่ายเมื่อมีการเข้าไปมรื้อถอนแล้วชาวขาวขมงมีการรวมตัวกันคัดค้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรบ้างครับ ครับเอ่อช่วงบ่ายวันนี้เวลาประมาณ สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะครับ
พร้อมญาติประมาณสามสิบคนเนี่ยได้มายืนรอที่ด้านหน้า

ซึ่งทางคณะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าไปพูดคุย
ทางเจ้าของได้แจ้งว่าขอให้ลื้อถอนเอง

เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยได้ดำเนินการลื้อถอน
ด้านบนไปแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ทั้งท่านในอำเภอก็ได้แจ้งว่า
คงไม่สามารถจะอนุญาตได้เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้น
เนี่ยเจ้าที่ก็จะถูก กล่าวหาว่าเลือกปฏิบัตินะครับ
คงต้องดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้
สร้างความโกรธแค้นให้กับทางเจ้าของแล้วก็ญาติ
จึงเกิดการปะทะ คารมกันแล้วก็ใช้คำพูด
ใช้ความรุนแรงบางส่วน
ถึงขั้นมีการกระทบกระทั่งกันบ้างไหมครับ
มีใครบาดเจ็บหรือเปล่าครับคุณกำทร

มีแต่การใช้เสียงแล้วก็ใช้คำพูดรุนแรงเท่านั้นครับ
ชาวบ้านมีการยื่นข้อเรียกร้องอะไรมาบ้างกับเจ้าหน้าที่ในวันนี้ครับ

ข้อที่หนึ่งเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหยุดดำเนินการลื้อถอน
แล้วก็นำเครื่องจักรรถแบ็คโฮลแล้วก็หกล้อและกำลังเจ้าที่ทั้งหมดเนี่ย

ข้อที่สองให้เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจนะครับ
ร่วมกับชาวบ้านนั่งประชุมแล้วก็หาทางออกร่วมกันในการแก้ไขปัญหาครับ ครับ
ข้อที่สามให้ทหารเข้ามาเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ข้อที่สี่นะครับ ให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ดินให้เป็นกิจลักษณะ
ตามกฎหมายที่ดินที่ชาวบ้านที่อยู่อาศัยมานานเนี่ยนะที่เขาอ้างว่าอยู่มานานเนี่ยนะ

ข้อสุดท้ายให้อาศัยกฎหมายมาตราสี่สิบสี่ที่ประกาศแล้ว
และบังคับคดีไปแล้วให้เกิดความชอบธรรมมากที่สุดครับ
แล้วจากห้าข้อที่ยื่นมาเจ้าหน้าที่บอกว่าจะสามารถรับได้ทั้งหมด
หรือว่าจะนำไปปฏิบัติต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ก็ได้รับหนังสือจากตัวแทนชาวบ้านที่ยื่นมา
แล้วก็ได้รับจะดำเนินการให้คือข้อที่หนึ่งครับ
จะดำเนินการขนย้ายเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่ลงจากภูทับเบิก
แต่ขอให้ทางชาวบ้านเนี่ยเปิดทาง

ครับและสรุปณวันนี้ทำการบรื้อถอนไปแล้ว
กี่แห่งจากทั้งหมดสิบเก้าแห่งยังเหลือกี่แห่ง
แล้วก็แผนของวันพรุ่งนี้จะทำงานต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ครับจากรีสอร์ททั้งหมดที่ถูกสารพิพากษาทั้งหมดสิบเก้าแห่งนะครับ
โดยก่อนหน้านี้มีการลื้อถอนโดยเจ้าของไปแล้วสองแห่งนะครับ
ครับ เป็นรีสอร์ทของลุงไทยโฮมสเตย์นะครับ
แล้วก็ของนายกำทรพลรัฐซึ่งเป็นรีสอร์ทไม่มีชื่อนะครับ
ครับโดยเจ้าที่เริ่มดำเนินการลื้อถอนตั้งแต่เมื่อวานนี้
ช่วงเช้าเก้านาฬิกานะฮะที่รีสอร์ทชื่อโรงเตี๊ยมก่อนนะครับ
ครับ ตลอดทั้งวันเป็นรีสอร์ทเดียวฮะ
แล้วก็ส่วนที่เหลืออีกสิบเก้ารีสอร์ทจนครบเนี่ย
ทางการไฟฟ้า ได้ดำเนินการตัดไฟและยึดมิเตอร์นะครับ
ต่อมากระทั่งเช้าวันนี้เนี่ยช่วงเช้าเนี่ย
ทางคณะเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการเข้ามาลื้อถอนที่โรงเตรียมต่อนะฮะ
ต่อมาช่วงเวลาประมาณใกล้เที่ยง
ทางท่านบัณฑิตเทวีที่วารักษ์ผู้ว่ารายการจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ก็ได้นำคณะเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของ ร้านค้ารีสอร์ทชื่อสานฝัน นะครับ
แล้วก็จากนั้นจึงจึงทำการลื้อถอนในส่วนที่เป็นร้านค้าก่อน
ส่วนที่เป็นบ้านพักที่เขามีอยู่ประมาณสิบหกหลังเนี่ย
ก็ให้เวลาในการเก็บอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ แล้ว ก็มีสองแห่งครับที่ว่าทางทางภาครัฐได้ดำเนินการรื้อถอนครับ อ่าเบื้องต้นคือรื้อไปสองแห่งเหลือสิบเจ็ดแห่งยังคงค้างอยู่ถูกต้องไหมครับ
อ๋อสองแห่งนั้นมีการเลาะลื้อไปก่อนแล้วครับอืมครับตอนนี้เท่ากับเป็นสี่แล้วครับ
ครับและพรุ่งนี้คือดำเนินการต่ออีกใช่ไหมฮะ
ครับแต่ถ้าว่าบางส่วนตอนนี้นะรีสอร์ทอีกที่เหลือหลายหลายแห่งเนี่ยก็พยายามรื้อถอนด้วยตัวเองอยู่แล้ว
เพราะว่าเห็นภาพจากการลื้อถอนโรงเตรียมเมื่อวานนี้
ทำให้เจ้าของรีสอร์ทที่เหลือจำนวน สิบเก้า แห่งเนี่ยเริ่มรู้ชะตากรรมว่าตัวเองเนี่ยจะต้องรื้อแน่นอน
ได้ครับช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณกำทรโจมจตุรงค์นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
บรรยายงานความคืบหน้าเข้ามาจากในพื้นที่
เมืองต้นก็มีการยื่นข้อเสนอมา ห้า ข้อจากชาวบ้าน
รวมทั้งชาวเขาพมงที่มีการประกอบกิจการในพื้นที่บนภูทับเบิก
เมืองต้นก็สามารถทำได้เพียงข้อแรกคือ
ให้เอาสิ่งปลูกสร้างนั้นให้เอารถแบ็คโฮล
แล้วก็อุปกรณ์นั้นออกไปจากภูทับเบิกก่อน
แล้วก็รอให้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน
อันนี้ก็คือเป็นความคืบหน้าซึ่งเราต้องติดตามกันต่อว่า
พรุ่งนี้นั้นจะสามารถลื้อถอนต่อไปได้หรือไม่อย่างไรด้วยนะครับ